จุดหนึ่งไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันเลย

อยู่ภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ

คุณผู้ชมครับที่ลานพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
ต้องบอกว่าขณะนี้ด้านหลังของผมนะครับ
ได้มีกลุ่มภาคีเครือข่ายนะครับ
ได้มารวมตัวสวมเสื้อเหลือง
แล้วก็ได้มีการตั้งเวทีปราศัย
พูดอยู่ภายในบริเวณหน้าลานพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ
แล้วก็กลุ่มมวลชนที่เดินทางมาเนี่ย

แล้วก็มีผ้าเนี่ยคาดศีรษะที่ระบุข้อความไว้ว่า

คุณผู้ชมครับการรวมตัวของกลุ่มมวลชนที่

ต้องย้อนกลับไปเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ

ก็คือว่าที่นี่ที่ลานพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ย
ได้มีกลุ่มภาคีเครือข่ายเพื่อปกป้องสถาบัน
ประกอบไปด้วยกลุ่มแนวร่วมลูกพ่อขุนเทิดทุนสถาบัน
กลุ่มอาชีวะช่วยชาติและตัวแทนศิษย์เก่า

ได้รวมตัวกันออกมาชูพระบรมชายาลักษณ์
หลวงราชการที่เก้าและรัชกาลที่สิบ
แล้วก็ได้มีการออกมาพูดแถลงจุดยืน
ที่มีการชุมนุมและก้าวล่วงสถาบัน
โดยหัวข้อหลักของการแถลงจุดยืนในครั้งนี้
ในเหตุการณ์วันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
ที่ได้มีกลุ่มบุคคลได้ล้อมรถพระที่นั่งและใช้ถ้อยคำ
และแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ซึ่งเป็นการจับจ้วงดูหมินสถาบัน
และสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย

ขอให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความวุ่นวายในครั้งนี้
ออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และไม่เห็นด้วยกับการหมินสถาบัน
ไม่ว่ากลุ่มฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มาร่วมชุมนุมในครั้งนี้ก็ตาม
คุณผู้ชมครับทางกลุ่มตัวแทนภาคีเนี่ยยังออกมายืนยันว่า
แถลงจุดยืนนั้นไม่ได้เป็นการออกมาขัดขวางการชุมนุม
ของกลุ่มคณะราชหรือว่ากลุ่มใด
แต่กลับเป็นกลุ่มคณะราชเองต่างหากที่ยุโยงปลุกปั่น
สร้างความแตกแยกกันเองภายในชาติ
อีกทั้งยังมีการชักนำกระบวนการต่างประเทศมาแทรกแซงเรื่องภายในประเทศ
รวมถึงทำลายสถาบันหลักของประเทศไทยคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
กลุ่มภาคียืนยันนะครับจะสนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ทั้งนี้ในการแถลงจุดยืนของกลุ่มภาคีนะครับยังได้มีการออกมาวิจารณ์ถึงกลุ่มคณะราษฎร
ที่ได้มีการนัดรวมพลกันที่บริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ว่าเปรียบเสมือนมารวมพลเพื่อยุยงปลุกปั่นให้เกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มของตนกับกลุ่มคณะราษฎร
และทางกลุ่มภาคีนะครับก็มีมติเห็นตรงกันว่าจะขอปักหลักแล้วก็ตั้งเวทีปราศัยอยู่ในบริเวณลานพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งนี้
เพื่อรอดูท่าทีของกลุ่มคณะราชและจะทำทุกวิถีทางกับกลุ่มบุคคลที่จับจ้วงสถาบัน
และขอยืนยันว่าทางกลุ่มภาคีนั้นจะไม่ใช้ความรุนแรงและก็สิ่งนี้ไม่ใช่เป็นอุดมการณ์ของกลุ่มแต่อย่างใดครับ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าด้านหลังของผมนะครับตอนนี้เนี่ยกลุ่มภาคีเครือข่ายเนี่ยยังคงมีการขึ้นเวทีปราศัยแล้วก็มีการชักชวนบุคคลที่มีอุดมการณ์เดียวกันคือรักสถาบันนะครับเดินทางเข้ามาภายในลานพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและก็มีการพูดตลอดเวลานะครับว่าการปักหลักขึ้นเวทีปราศัยนั้นจะไม่
ขอเลิกจนกว่าที่จะมีกลุ่มคณะราษฎรเดินทางมาที่นี่และขณะเดียวกันครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมได้มีการพูดคุยกับตำรวจสน.หัวหมากนะครับบอกว่าได้มีการสังเกตการณ์และกระจายกำลังลงมาในพื้นที่โดยมีเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบนะครับมาปักหลักแล้วก็สังเกตการณ์บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันโดยเหตุการณ์หลังจากนี้ต้องติดตามในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไปแล้วครับว่า
ลุ่มคณะราษฎรหากมีการเดินทางเข้ามาในพื้นที่เนี่ยจะมีการปะทะกันเหมือนกับที่เจ้าหน้าที่นั้นกังวลหรือไม่และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับที่บริเวณลานพ่อขุนรามคำแหงมหาราชผมณัฐพงษ์ เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวี